ประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนตามมาตั้งแต่ต้น
ก็ต้องตามให้สุดนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
คือมาดูในมุมของการดำเนินคดีอดีตผู้บังคับการที่กาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งก็เป็นข้อหาในการเรื่องของปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเหมือนกัน

ทีนี้เนี่ยทางปปบอกว่าได้มีการดำเนินคดีในเรื่องนี้
แต่ว่าทนายความของพลตำรวจรีสุทธิเนี่ยก็บอกว่าขอเวลา สิบห้า วัน
ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะมาสู้คดี
ทางเจ้าหน้าที่ปปก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะมีหลักฐานใหม่อะไรมาเพิ่มเติมก็เอาผิดได้แน่นอน
สำหรับข้อหานี้มันไม่ไปกระทบกับรูปคดีแน่นะคะ
พลตำรวจรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
ก็พูดถึงการดำเนินคดีกับพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล
กรณีก็คือแก้ไขสำนวนคดีหวยสามสิบล้านบาท
เป็นการกระทำที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งทางทนายความของพลตำรวจรีสุทธิขอเวลา สิบห้า วันค่ะ
ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างแล้วก็จะทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะ
แล้วก็จะนัดพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปฏิเสธไปก่อนหน้านี้
โดยย้ำว่าการที่จะมีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย

เพราะว่าตอนนี้หลักฐานที่มีอยู่นะตอนนี้มันก็พออยู่แล้ว
เพียงพอต่อการดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิ
แล้วก็จะส่งเรื่องให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบ

ชี้มูลความผิดภายใน สามสิบ วัน
ยืนยันว่าทันแน่นอนภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีการออกหมายเรียกสามคน
ครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัดนะคะ
นายปรีชาไคร่ครวนนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
นางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
ทั้งสามคนนี้ถูกออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำ
ฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ
ส่งหมายเรียกไปทางปรายศนีย์เรียบร้อย
ก่อนหน้านี้ครูปรีชาก็บอกแล้วว่าได้รับหมายเรียกเรียบร้อยแล้ว

รายงานข่าวบอกว่าครูปรีชาเนี่ยจะไปปปปสิบห้ามีนาคมสิบโมงเช้านะคะ

เจ๊บ้าบินจะไปบ่ายโมงวันเดียวกัน
เจ๊พัดจะไปอีกวันหนึ่งสิบหกมีนาคมสิบโมงเช้า
ก็คือล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีใครเลื่อนในการเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
คือปปให้เวลาสองวันสิบห้าหรือสิบหกมีนาคมก็ได้

นี่คือในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ไปยุ่งเหยิงเกี่ยวข้องกับสำนวน

ใช่ค่ะ อ่าที่เหลืออีกสามคนนี้ก็คือไปสนับสนุนเขานะครับ
แต่คดีหลักคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน

ว่าไปยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของเขาเนี่ยนะฮะ
ตกลงถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ละครูปรีชากับเจ๊บ้าบินว่าให้การเท็จนะครับ

เป็นหมายเรียกเมื่อวานนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางศาล

นายแผนหรือว่านายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมนะครับ
ซึ่งเป็นพยานที่

คู่กรณีของครูปรีชา

วันนี้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์
จันโอชาน้ำมนตรีและหัวหน้าคณะคอสช.

หลังจากถูกตำรวจสอบสวนกลาง
ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา

ซึ่งในแผนก็ระบุเหมือนกับที่

มาร้องยังศาลแล้วก็

แล้วก็ไม่เคยกลับคำให้การด้วยนะครับ
โดยบอกว่าจากการติดตามข้อมูล
ข่าวสารจากสื่อมวลชนพบว่า
ตนถูกออกหมายจับ

แต่ที่สุดแล้วก็ถูกออกหมายเรียกนะครับ
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมเพราะที่ผ่านมา

และได้ให้การที่เป็นประโยชน์มาเสมอ
พร้อมกับยืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว

กองปราบกลับออกหมายเรียกตนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตน

เพื่อความเป็นธรรมของพยานที่ให้ปากคำ

ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของนายกนะ

ตำรวจสอบสวนกลางและกองปราบราม

คำให้การที่เคยให้ไว้กับพนักงานสอบสวน

ยืนยันชัดเจนว่าตนไม่ได้เห็น
ร้อยตำรวจโทจรูลก้มเก็บลอตเตอรี่
และไม่เห็นเลขบนลอตเตอรี่ด้วย
ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่

พร้อมกับได้ยินร้อยตำรวจโทจรูลพูดคุยกับผู้หญิงที่มาด้วย

โดยมีใจความว่าเก็บลอตเตอรี่ดังกล่าวได้
ซึ่งเมื่อมาให้การกับชุดสอบสวนของกองปราบก็ให้การเหมือนกับที่ให้กับตำรวจภูธรภาคเจ็ด แต่ระหว่างการสอบสวนใน
โดยจะไม่แจ้งข้อกล่าวหาหากนายแผนให้การเป็นประโยชน์ในคดีนี้
ทำให้คำให้การบางส่วนไม่ตรงกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มองว่าการที่ตนถูกออกหมายจับนั้นไม่เป็นธรรมนะครับ
และวันที่สิบห้ามีนาคมนี้จะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
แม้ว่าจะยังไม่ได้รับหมายเรียกก็ตาม
อยากหาความเป็นธรรมกับตัวเอง
ที่ผมออกมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ผมก็โดนเชิญออกมาถูกไหมฮะในฐานะพยาน
แล้วอยู่ผมก็จะโดนจับออกหมายจับ
ผมก็เลยต้องหาความยุติธรรมให้ตัวเองหน่อยครับ
เขาไปรับทราบข้อมูลจากที่ไหนมาไม่รู้ว่าเพราะว่า
แล้วก็เรียกผมไปไงผมก็ต้องไปให้ประคำถูกไหมครับ
ไม่ไปก็โดนออกหมายเรียก ถ้าออกหมายเรียกไม่ไม่ไปรับไม่ไปก็โดนออกหมายจับ
ผมก็ต้องไปถูกไหมฮะแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะตัวเองจะโดนมาเป็นแบบนี้
ถูกไหมครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบนะว่า
การสู้หวยเป็นอะไรยังไงแต่ผมเห็นแค่นี้
คำว่าเขาจะเก็บที่ไหนอะไรยังไงผมไม่ทราบ
พี่อยู่ในระยะที่ใกล้กับเขาใช่ไหมถึงได้ยินเขาพูด

เห็นเขาคุยกับใครอะครับพี่

ทุกคนเวลามีปัญหาโดนสอบโดนกดดัน

แล้วจริงมันไม่ใช่เรื่องของเรา

มีทางที่ดีกว่าเราก็ต้องทำ
แต่คราวนี้ว่าถ้าทำแล้วเราไม่ได้ตามนั้น
กลับมาเรามีโทษหนักกว่าเดิม
เมื่อวานในคำร้องที่ในแผนเขียนไปยื่นต่อสารเพื่อขอความเป็นธรรมนะคุณเขียนมาสอน
อ้างว่าที่ให้การไม่เหมือนกับ ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยตอนที่ให้การกับกองปราบเนี่ย ตัวเอง
ก็เพราะว่าถูกผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับตำรวจกดดัน
ใช่บอกว่าถ้ายังคงให้ข้อมูลเหมือนเดิมกับที่ให้ทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดติดคุกแน่
ใช่แล้วบอกโอ้โหเป็นสามสิบคนที่มายืนกดดันนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบรามนะครับ
บอกว่าที่ในแผนไปร้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานต่าง
พร้อมกับอ้างว่าถูกตำรวจบังคับให้กลับคำให้การนั้น
โดยระบุว่าในแผนจัดอยู่ในพยานกลุ่มที่๒
ซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุและได้รู้เห็นเหตุการณ์
พบว่ามีข้อความเป็นเท็จจึงออกหมายเรียกให้มาพบวันที่สิบห้ามีนาคมนี้
พร้อมกับยืนยันว่าวันที่ตำรวจกองปราบเรียกในแผนมาสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจทางหลวงหกอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ที่ในแผนจะอ้างว่าถูกพลตำรวจโทษศิริราชบังคับให้กลับคำให้การ
และตัวเองซึ่งเป็นผู้สอบปากคำก็ยืนยันว่าไม่มีการบังคับ
อีกทั้งห้องสอบสวนห้องสอบปากคำในแผนในวันนั้น
เป็นห้องวิทยุของสถานีตำรวจ
ซึ่งก็มีตำรวจเข้าไปได้แค่ไม่กี่นาย
แผนบอกว่ามีตำรวจกว่าสามสิบนายมายืนกดดันเนี่ย

นอกจากนี้พลตรีมัยตรีก็ยังบอกว่า
ไม่หนักใจกับการทำงานในคดีนี้นะครับ
เพราะเชื่อมั่นว่าทุกอย่างทำไปตามระเบียบแล้วก็ข้อกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของครูปรีชานะคะ
คนที่สนับสนุนครูปรีชานอกเหนือจากแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เจ๊หลายท่านที่ออกมาให้ข้อมูลเป็นพยานเนี่ยนะคะ
ก็มีดรโต้ง ที่ออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ครับ
ให้ข้อมูลต่างเพื่อสนับสนุนครูปรีชา
มีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของพี่สาวครูปรีชา
ก็ออกมาสนับสนุนครูปรีชาอย่างต่อเนื่อง
แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าบุคคลต่างเหล่านี้
ถอนตัวแล้วถอยแล้วไม่สนับสนุนแล้ว
แม้กระทั่งทนายความที่เป็นทนายความคดีอาญาของครูปรีชาก็ถอนตัว
วันนี้เนี่ยคุณฟ้าออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าไม่ได้ถอยไม่ได้ถอนตัวจากการสนับสนุนครูปรีชายังสนับสนุนอยู่เหมือนเดิม

ยังเชื่อมั่นว่าลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทเป็นของครูปรีชา
แต่ขอถอยจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแค่นั้น

ลดบทบาทเฉยเพราะว่าทนายความแนะนำว่าให้อยู่นิ่งก่อน

นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้านะคะ
ก็เป็นคนสนิทกับครูปรีชาก็ออกมาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้ถอนตัวอะไรนะคะ
แต่ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากมายไปกว่านี้เพราะว่าทนายความให้คำแนะนำมา
หลักฐานต่างที่มีอยู่ให้เจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วค่ะ
แต่ไม่ขอเปิดเผยก็จะนำไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อฟ้องร้องบุคคลที่สาม
และสื่อบางสำนักในการนำเสนอข่าวค่ะ
แล้วตอนเนี้ยความรู้สึกของเราเรายังเชื่อว่าครูปรีชาคือเจ้าของสลาก
บอกว่าจะมีการหาหลักฐานมาเพิ่มเนี่ยจะหาพยานหลักฐานขึ้นมานี่

ยื่นบนศาลอย่างเดียว เนี่ยค่ะ
ว่าลอตเตอรี่๓๐ล้านบาทเป็นของครูปรีชา

หลักฐานต่างที่จะไปสู้ในชั้นศาลนะคะ

ทนายความคดีอาญาของครูปรีชา

ก็ต้องรอดูว่า

เพราะว่าก็ถอนตัวกันไปทีละคนทีละคน

นะฮะหรือว่านายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา

ก็ไม่รู้ว่ายังมีการโพสต์หรือว่า
แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรหรือไม่อย่างไรนะ
แต่เอาเป็นว่าวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
วันนี้เดินทางไปที่กองปราบรามนะครับ
ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ดำเนินคดีอาญากับนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา
ซึ่งเป็นทีมครูปรีชาในข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน

แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
หลังจากพบว่านายเทิดศักดิ์ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ในลักษณะกล่าวหาตำรวจว่าคมขู่ครูปรีชา
ให้รับสารภาพในคดีหวยสามสิบล้านบาท
นายอาชิริยะบอกว่าการเดินทางมาแจ้งความ
เนื่องจากนายเทิดศักดิ์ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ในลักษณะใส่ร้ายพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ว่าได้สอบสวนครูปรีชาและนางรัตนาพร

โดยมีการข่มขู่บังคับให้รับสารภาพ
ซึ่งไม่เป็นความจริงแล้วก็เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตำรวจ

เนื่องจากการควบคุมตัวของตำรวจเป็นไปตามอำนาจหน้าที่นะฮะ
ส่วนผู้บังคับการกองปราบราม
บอกว่าตำรวจได้ตรวจสอบเฟซบุ๊กของนายเทิดศักดิ์แล้วนะครับ
พบว่าทำผิดในลักษณะที่ทำให้หน่วยงานเสียหาย
พร้อมกับยืนยันว่าข้อความที่โพสต์นั้นไม่เป็นความจริง หลังจากนี้ก็จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมคณะทำงาน ว่าพฤติกรรมนี้เข้าข่ายข้อหาใดบ้าง
แล้วก็จะตรวจสอบไปยังบุคคลอื่นด้วยว่า
เข้าข่ายความผิดลักษณะเช่นนี้ด้วยหรือไม่
ซึ่งขณะนี้มีข้อมูลว่ามีกลุ่มบางกลุ่ม
ที่มีพฤติการเข้าข่ายลักษณะแบบนี้

ก่อนหน้านี้หมวดจรูนไม่ค่อยให้สัมภาษณ์

ตั้งแต่พบตรแถลงทั้งสองครั้งที่ผ่านมา
หมวดก็พูดแค่ความรู้สึกนิดหน่อย

แต่ว่าวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แต่ถ้าวันไหนไม่อยู่บ้านเดี๋ยวจะติดป้ายบอก
เสาร์อาทิตย์ขอหยุดนี่ให้กำหนดการมาเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ค่ะหมวดจรูนนะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลและภรรยานะคะ
ก็เปิดบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ให้สัมภาษณ์สื่อก็บอกความรู้สึกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ไม่กังวลนะคะกับอะไรที่เข้ามาใหม่พยานอะไรข้อมูลอะไรใหม่ไม่กังวลอะไรเลย
เพราะมันเหมือนกับการแสดงละคร
ที่ออกมาแล้วก็หายไป
แต่ถ้าจะออกมาก็ให้ออกมาแบบชัดเจน
จะได้ตามตัวถูกโดยเฉพาะพยานล่าสุด
ไม่น่าเชื่อว่าองค์กรที่ประชาชนไว้ใจจะออกมาทำการแบบนี้
ส่วนตัวมองว่าการจะทำอะไรต้องมีหลักฐานให้มากกว่านี้แล้วก็เตือนด้วยว่า
การจะคบจะค้าจะสมาคมกับคน

มีก็

นะ เราจะได้ไปคุยกันได้
เป็นที่ที่ไป ไปพูดพูดอย่างเงี้ย
เหมือนกับไปทะเลาะกันเปล่า อย่างล่าสุด

ด้วยครูปีชาก็ประกาศจะถอน
ตัวเหมือนกัน ผมว่าเขาน่าจะรู้

ถอนตัวออกไปหรือว่าที่ร่วมกันตั้งแต่

เตือนไว้เลยว่า จะคบจะ

เนี่ย ขอให้คิดให้ดี
ขอเตือนไว้นะจะคบจะค้า
หรือจะสมาคมกับคนพวกนี้ขอให้คิดให้ดี
ละครออกใหม่
ตัวหนึ่งคือแผนนะคะที่เป็นพยานของครูปรี

แปลกใจที่ว่าอ่า

ของธนาคาร

ที่ทำให้เราแปลกใจ

อ้าว
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเรื่องไปดูคดีอื่นบ้างนะฮะ